น้องแทงพี่ชายแล้วก็แทงซ้ำยี่สิบแผลเนี่ยนะฮะ
คือล่าสุดเนี่ยวันนี้ก็พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนักข่าว
สังเกตเห็นสีหน้าสีตาเขาเหมือนไม่ค่อยสลดด้วย

เหตุการณ์นี้หลังจากตำรวจสพบางบัวทอง
ไปจับกลุ่มตัวนายนาธีคนก่อเหตุ
แทงพี่ชายตัวเองจนตายแล้วพบว่าแทงไปยี่สิบกว่าแผลเนี่ย
หนีไปซ่อนตัวบ้านคนสนิทที่ศรีประจันทร์สุพรรณบุรี
พาไปจับกลุ่มตัวครับทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
แล้วนำตัวกลับมาที่โรงพักบางบัวทองของจังหวัดนนทบุรี
แทงพี่เสร็จหนีข้ามจังหวัดครับ
นายนาธีใจปลื้มรับสารภาพบอกว่า
โมโหที่พี่ชายมาไล่ลูกเขาออกจากบ้านได้ยังไง
คุมอารมณ์ไม่อยู่เลยใช้มีดที่พกมาเนี่ยทำร้ายไป
ที่แทงกว่า ยี่สิบ แผลเขาไม่บอกสาเหตุแล้วก็รายละเอียดนะครับ
ว่า คือแทงทำไมเยอะขนาดนั้น ค่ะ
ตำรวจจะนำตัวคนก่อเหตุ ไปสอบปากคำเพิ่ม
และเตรียมนำตัวไปทำแผน พยายามสังเกตดูสีหน้าเขา
นักข่าวบอกว่าไม่ได้มีหน้าตาที่ดูเสียใจ
หรือว่าโศกเศร้ากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกเพียงแค่ว่าคนที่ตายเป็นพี่ผม
ยังไงผมก็ต้องขอโทษอยู่แล้ว
ยอมรับผิดที่ทำไปไหมพี่ครับ ก็ก้มหน้าตอบคำถามนะครับ เที่ยงที่ผ่านมาครับผู้กำกับการโรงพักบางบัวทองพาตัวนายนาทีไปทำแผนพร้อมกับปีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลเนี่ยนะฮะบ้านหลังที่เกิดเรื่อง แล้วลูกชายของผู้ตายก็ยืนดูอยู่ตลอดเวลาด้วยครับ นี่คือบรรยากาศตอนที่พาตัวมาทำแผนนะฮะ จุดเกิดเหตุเป็นห้องนอนภายในบ้าน
ผู้ก่อเหตุจำลองลงมือในวันนั้น
เขาใช้มีดแทงพี่ไปหลายแผลจนนอนกองกับพื้น
แล้วก็ยังแทงต่อไปฮะ
จนแผลเนี่ยยี่สิบกว่าแผล
จุดไหนที่คุณแทงจุดไหนที่คุณทิ้งมีด
ระหว่างเดินออกมาหน้าบ้านเดี๋ยวมันจะมีจังหวะครับ
ลูกชายของนายนาธีคือลูกชายคนก่อเหตุ
แล้วก็ญาติญาติฝั่งเมียเก่าของคนก่อเหตุเนี่ยเขาก็มายืนรอดูนะฮะ
จุดนี้อยู่ห่างจากบ้านหลังที่เกิดเรื่องประมาณสักห้ากิโลเมตร
เป็นบ้านพักพวกของนายนาธีด้วยนะครับ
ก็ค่อยไล่จุดทำแผนไปเรื่อย
ผู้ต้องหาให้การว่าแทงพี่ตัวเองเสร็จแล้วเขาเดินไปที่กระท่อมหลังนี้
เพื่อมาหาเพื่อนแล้วเปลี่ยนชุด
อาศัยความมืดครับลัดเลาะเดินตัดผ่านทุ่งนาไปครับ
เดินเท้าตัดออกมาที่หน้าปากซอยแล้วใช้รถโดยสาร
หนีต่อไปที่สุพรรณบุรีครับ
ครอบครัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะจากการตรวจสอบแล้วเห็นว่ามีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยหกคน

คนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงครับเป็นพี่สาวอยู่ที่เกาหลี
ส่วนคนที่ตายเนี่ยนะฮะเห็นว่าเป็นคนกลาง
แล้วก็ตัวของผู้ก่อเหตุลูกคนเล็กฮะ
ทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวน นายนาทีอย่างละเอียดนะครับ

ส่วนร่างของผู้ตายนายฉลาดอายุ สี่สิบห้า ปี
พี่ชายก็ตั้งสวดที่วัดคลองตาคล้าย
แล้วมีกำหนดการที่จะเผาร่างวันจันทร์ที่จะถึงนี้